อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมตอนนี้เขายังมีการระดมกำลังและเอาใจช่วย
คือมีหนุ่มพิการคนหนึ่งเขาน้อยใจแฟน
กระโดดน้ำลงไปในเขื่อนศรีนครินครับ
กาญจนบุรีจมหายไปนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ตอนนี้ยังไม่เจอ
ญาติก็ต้องพึ่งพาเรื่องของพระให้มาสวดทำพิธีหวังว่าจะให้พบร่างในเร็ววันนะครับ บรรดาญาติพี่น้องกว่าสิบคนพร้อมด้วยนางบุญเฮียงเสาหงอ่า
ผู้เป็นแม่ครับมีการนิมนต์พระจากวัดท่ากระดานไปทำพิธีทางศาสนา
ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินอำเภอศรีสวัสดิ์นะฮะ
จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานครับก็เป็นการทำพิธีตามความเชื่อแหละนะฮะ
เพื่อหวังให้ค้นหาร่างของนายนพดลแซ่เซียวัย ยี่สิบเก้า ปีได้เป็นผลสำเร็จ
หลังจากนายนพดลเนี่ยทะเลาะกับแฟนแล้วก็น้อยอกน้อยใจ
กระโดดจากแพร่จมหายไปกลางน้ำตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนแล้วนะครับ
เรื่องนี้เป็นข่าวเป็นคราวก็บางทีแบบ
คือทางรีสอร์ทเองก็ไม่อยากจะให้เป็นข่าวเป็นคราวนะ
แต่ญาติเองก็อยากจะงมหามร่างตอนแรกเนี่ยก็มีปากเสียงกันนิดหน่อย
เรื่องของการอำนวยความสะดวกตอนนี้ก็ให้ดำเนินการได้อย่างเต็มที่นะครับ
หลังจากที่ทำพิธีแล้วเนี่ยนายบุญเฮียงนางบุญเฮียงก็มีการบอกว่า
ลูกชายเนี่ยแม้จะพิการหูหนวกแล้วก็เป็นใบ้แต่เรียนเก่งมาก
สอบชิงทุนไปเรียนต่อที่สหรัฐได้
อยู่ระหว่างการรอทำงานใช้ทุนรัฐบาลของกระทรวงศึกษาธิการ

ขณะเดียวกันนายเฉลิมพล หงยนต์ซึ่งเป็นประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ด
พร้อมกับทีมนักประดาน้ำก็ช่วยกันค้นหางมค้นหาร่างของนายนพดลอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยที่นายนพดลกระโดดน้ำลงไปมีความลึกเกือบหนึ่งร้อยเมตร
แต่สุดท้ายก็งมหาไม่เจอคุณผู้ชมมันหลายวันแล้วนะครับ
ทางด้านตำรวจภูทรศรีสวัสดิ์ก็ลงเรือออกลาดตระเวนช่วยค้นหาร่างอีกทางหนึ่ง
คาดว่าอาจจะมีการไปลอยอืดขึ้นมาเหนือน้ำ
ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ร่วมกันค้นหาเต็มที่ทั้งวันแล้วก็ยังไม่เจอครับ
ยืนยันจะช่วยค้นหากันจนกว่าจะพบ
ยอมรับว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยผืนน้ำมันกว้างใหญ่ภายศาลมากคุณ
มันเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แล้วก็ลึกมากเป็นอุปสรรคในการค้นหาอย่างมากทีเดียวนะครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าพบร่างมนุษย์ลอยขึ้นมาเมื่อคืนวันที่หนึ่งธันวาคม
แต่ไม่สามารถนำร่างขึ้นมาได้เนื่องจากมืดมากแต่หลังจากนั้น ร่างก็จมหายอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะหาได้เจอด้วยนะครับก็เอาใจช่วยให้ค้นหาได้ในเร็ววันนะครับ